ทีนี้มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ
คุณลุงอายุสักประมาณหกสิบแปดปีออกจากบ้านเมื่อวานช่วงเย็น
แล้วก็ไปนั่งอุจจาระในสวนกล้วยข้างบ้าน
สุดท้ายเมื่อเช้ามีคนไปพบเป็นศพ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของ ปัญหาโรคส่วนตัวโรคประจำตัวมันกำเริบ
ก็คือโรคความดันนะและสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจสพบางปะกงแล้วก็กู้ภัยจังหวัดฉะเชิงเซา
เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุในสวนกล้วย
ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าตำบลสองคลองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
พอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมไปพบศพนายชะลอกรัฐประพันธ์อายุหกสิบแปดปี
เป็นเจ้าของบ้านนอนเสียชีวิตในสภาพคือไม่สวมเสื้อ
กางเกงในถูกรูดลงมาที่ข้อเท้ามีผ้าขาวม้ากระบอกไฟฉายตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ
ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วน่าไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงก่อนที่จะมีคนไปพบเป็นศพเนี่ยนะคะ
ทีนี้สอบสวนญาติทราบว่าเช้ามืดผู้ตายก็คือนายชะลอ ออกจากบ้าน
เพื่อจะไปดูรอบดักปลาในคลองแต่ระหว่างทางน่าจะมีอาการปวดท้อง
ก็เลยไปนั่งอุจจาระในสวนกล้วยข้างบ้าน
คาดว่าอาการโรคประจำตัวก็คือโรคความดันกำเริบ
ก็เลยทำให้วูบหมดสติแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางประกง
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงแล้วก็เดี๋ยวจะมอบศพให้ญาติ
เพื่อนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ